มาติดตามความคืบหน้าคดีที่อดีตหัวหน้ารอปภของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง

เสียชีวิตในป้อมยามที่จังหวัดปฐุมธานี
ล่าสุดเนี่ยนะครับออกหมายจับแล้วนะฮะ
นี่ครับคือหมู่บ้านที่เกิดเหตุ

สภาพศพถูกยิงสองนัดที่ลำคอด้านซ้ายแล้วก็หน้าอกด้านขวานี่ครับเราทำจุดให้ดู
ลักษณะเนี่ยนั่งหงายไปอยู่บนเก้าอี้ป้อมยามนายกรุงศรีอัปปะอัปปะระทังอายุสี่สิบเจ็ดปีคนนี้เป็นใคร
เป็นหัวหน้ารอปภคนปัจจุบันนะเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าคนก่อเหตุคือ
นายจีรวัตรโอสถขออภัยครับโอภาสสถาพรหรือว่าเล็กอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นอดีตหัวหน้ารปภ.
ที่นี่แหละนะฮะแล้วถูกไล่ออกไปทำไมถึงถูกไล่ออกเดี๋ยวตามมาดู
กรุงศรีนะฮะเล่าบอกว่านายเล็กผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาจอดข้างป้อมยามนะครับ
แล้วก็เดินเข้าไปในป้อม แล้วก็ไล่เขาออกไปข้างนอกบอกว่ามึงไม่เกี่ยวออกไปเลย
ผมขออนุญาตอ่านตามเขานะ พอเขาเดินออกมาครับมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่ง
ก็เลยวิ่งกลับไปดูในเล็กถือปืนหันมาอีกบอกว่าเฮ้ยมึงออกไปอยากมีเรื่องไหม
จากนั้น คนร้ายก็จ่อยิงในเฟิร์สอีกหนึ่งนัดกว่าขี่รถหนีไปครับ
ผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาแล้วบอกผมว่ามึงออกไปเลยมึงไม่เกี่ยวประมาณนี้ครับ
ผู้ก่อเหตุนี่เป็นเป็นใครฮะเรารู้จักยังไงฮะ

เป็นหัวหน้ารอพอเก่า แล้วยังไงครับ ใช่ครับ
ไล่ผมออกมาอยู่ข้างนอกครับ แล้วทีนี้ผมออกมาข้างนอก
ก็ได้ยินเสียงปืนนัดแรกนะครับแล้วผมก็วิ่งไป
แล้วเขาวิ่งมาหาเขาแล้วก็บอกว่ามึงไม่เกี่ยวออกไปเลยประมาณนี้ครับ
ผมก็เลยตั้งตั้งหลักใหม่ตรงนี้ครับ
สักพักแกก็นัดที่สองดังปั้งขึ้นมาอีกครับ
ประมาณสักนั่นประมาณสักสองสามนาทีแกก็เดินออกมาจากป้อมครับแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยครับ
ส่วนนายรุ่งโรธพงศุษย์อายุสี่สิบสามปีนะครับ
พ่อของในเฟิร์สผู้ตายเนี่ยนะครับมาดูศพลูกชายแล้วก็เล่าบอกว่า
คิดไม่ถึงเลยว่านายเล็กเนี่ยจะทำรุนแรงถึงขนาดนี้

ไปเมื่อสองเดือนก่อนประมาณวันที่สิบแปดกรกฎาคม
เฟิร์สลูกชายของเขากับนายเล็กเนี่ยมีเรื่องกันถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน

เพราะว่านายเล็กเนี่ยนะฮะ เป็นหัวหน้างานแต่ชอบหลับในเวลางาน
อันนี้พ่ออ้างนะนะฮะแล้วก็ใช้งานแต่ลูกของเขา
พอลูกไปปลุกบอกพี่หัวหน้ามาช่วยกันทำงานสิ
คือมาเปิดไม้กั้นให้ลูกบ้านเนี่ยอีกฝั่ง

แล้วก็มีเรื่องชกต่อยกันจนนายเล็กใช้อีดาบครับ
ดาบยาวฟันลูกชายเขาเอามือบังเอาไว้นะครับ
นิ้วมือข้างซ้ายจากนั้นในเล็กก็โดนไล่ออกนี่นะฮะ
เขาเนี่ยพาลูกไปแจ้งความไว้แล้วนะตอนนั้นนะที่
สพปากคลองรังสิตนะแต่คดีเนี่ยมันยังไม่คืบหน้า
ในเล็กเนี่ยมายิงลูกของเขาเสียชีวิตซะก่อน
โหมันต้องยิง ลูกผมก็ไม่ได้ทำอะไร
แค่มึงออกงานแล้วมึงก็เป็นคนผิดอย่างเงี้ย มันถึงขนาดเอาถึงตายอย่างเงี้ย
เขาเคย ฟันลูกผมไว้ ก็มาแจ้งความไว้ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
รถอยู่ในในซอยในซอยถ้าตำรวจมาตามไปเอาตั้งแต่แรกลูกผมคงไม่โดนยิงหรอก
ส่วนศพของในเฟิร์สเนี่ยนะฮะ
ญาติก็เอามาทำพิธีรดศพที่วัดรังสิต
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าคุณผู้ชม

โดยเฉพาะพ่อแม่และน้องสาวนะฮะ
คุณแม่เนี่ยระหว่างรดน้ำศพลูกชายนะ

แล้วก็หอมแก้มลูกเป็นครั้งสุดท้ายแบบนี้ครับ

ขณะที่พ่อก็นั่งเฝ้าศพลูกชาย

ล่าสุดครับพลตำรวจตรีชยุทธ์มารยาท
ท่านผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี

งานท่านชุกคดีอุกชะกันเยอะจริง

หลังจากเจ้าหน้าที่ยึดรถจักรยานยนต์
ซูซูกิสีน้ำเงินขาว

คอควายจอจานสามสี่สามสงขลานะครับ

ที่ขี่มาจอดเอาไว้ที่บ้านของพี่สาว

สารจังหวัดปฐุมธานีอนุมัติหมายจับแล้วนะครับ
นายจีรวัตรหรือว่าเล็กโอภาสสถาพร
อายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ

ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

และพาปืนไปในทางสาธารณะครับ